สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับจับตาเตือนภัยยังคงเกาะติดเรื่องราวของสถานการณ์น้ำเค็มรุกอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักและทำความเข้าใจถึงสถานการณ์ดังกล่าวแล้วในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับจะพาทุกท่านไปเรียนรู้การปรับตัวของชาวสวนกล้วยไม้ในบริเวณจังหวัดสมุทรสาครถ้าหากเราพิจารณาก็จะพบว่าบริเวณดังกล่าวนั้นอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำท่าจีนครับปีที่แล้วพวกเขาต้องเจอกับสถานการณ์นี้หนักหน่วงเลยทีเดียวปีนี้จึงมี
รับมือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาผลสำริดเป็นอย่างไร
เราจะไปติดตามเรื่องนี้กันกับคุณดิตรดาวิชัยดิตครับ
ใบกล้วยไม้ที่เหลืองแห้งและเป็นจุดดำในสวนของณัฐพล
เกิดขึ้นเนื่องจากโดนน้ำที่มีค่าความเค็มเกินกว่าค่ามาตรฐาน ศูนย์จุดเจ็ดห้า กรัมต่อลิตร
ทำให้กล้วยไม้มีช่อสั้นลง ตกจากเกรดส่งออกต่างประเทศ จากราคาช่อละ แปด บาท
กลายเป็นเกรดตลาดเหลือเพียง สอง บาทเท่านั้น
ทำให้เป้ารายได้ของณัฐพลตกลงเหลือหลักไม่ถึงหมื่นบาทต่อไร่
ณัฐพลเล่าว่าปีนี้เป็นปีที่สองแล้วที่ได้รับผลกระทบหนักจากน้ำเค็มที่รุกล้ำเข้ามา
แต่ในปีนี้ได้มีการเตรียมบ่อพักน้ำไว้และติดตั้งสปริงเกอร์เพื่อลดการใช้น้ำ
แต่ด้วยความที่สถานการณ์น้ำเค็มได้สร้างปัญหามากว่า ห้า เดือนแล้ว
ทำให้ตอนนี้ทำได้เพียงแค่ประทังไม่ให้ต้นตาย
แย่มากๆสุดๆแต่ถามว่าก็ต้องประทังไปเรื่อยๆ
ก็ต้องประคับประคองไปเรื่อยเพราะเราทำอาชีพตรงนี้แล้ว

รอเมื่อไหร่จะมาถึงคิวเรา
แทนที่ปริมาณรถที่มาใช้ เยอะหน่อยเราก็ยังได้เร็วขึ้น
จากปีที่แล้วรถมาช่วยเหลืออยู่ ยี่สิบ คัน
ปีนี้เหลือแค่สี่คันสามสองคันด้วย
มาทีแรกแค่สองคัน จากชลประทาน
แต่ผมก็ต้องขอบคุณชนประธานที่เขายังมาช่วยเหลือ
กล้วยไม้หนึ่งไร่ต้องใช้น้ำถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรต่อวัน
ทำให้น้ำในบ่อพักน้ำนั้นไม่เพียงพอ
ทางเกษตรกรจึงร้องขอรถน้ำจากหน่วยงานภาครัฐ
ให้เข้ามาช่วยเหลือทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
กรมชลประทานจังหวัดโดยขนน้ำจากคลองที่ยังมีค่าความเค็มปลอดภัย
นำไปรดให้แก่สมาชิกเกษตรกรเพื่อบรรเทา
แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ
ซึ่งในวันนี้นะครับทางหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสห
กรนะครับโดยเฉพาะสำนักชลประทานที่ สิบสาม
ที่จะให้ได้มีปริมาณเนี่ยนะครับได้เพียงพอ
แล้วก็มีระยะเวลาที่สั้นขึ้นในการให้บริการกับพี่น้องต่อครั้ง
ขุดลอกคลองและสร้างบ่อเก็บน้ำจืด
รองรับน้ำฝนที่จะมาถึง และจะพิจารณาข้อเสนอของเกษตรกรที่จะให้สร้างอุโมงค์จากแม่น้ำที่ไม่ได้รับผลกระทบ
ต่อมาแทนการใช้รถขนน้ำเพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง
สถานการณ์น้ำเข็มในครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้ภาครัฐและเอกชน
รวมถึงเกษตรกรได้ตระหนักในการใช้น้ำและต้องหาหนทางในการป้องกันให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นในอนาคต
ดิตลดาวิชัยดิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ขอบคุณคุณดิตรดาวิชัยดิตนะครับ นอกจากสถานการณ์น้ำเค็มรุกที่ยังคงต้องจับตากันต่อไปแล้ว
หนึ่งสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับ
มีการประกาศเตือนอีกแล้วนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง เดือนหน้าครับ

ลักษณะอากาศเกิดขึ้นเกิดพายุฤดูร้อนนะครับ
ดังนั้นตอนนี้เองกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
มีการประกาศพื้นที่เสี่ยงที่จะต้องเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อน
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดไปจนถึงวันที่หนึ่งพฤษภาคม
คือพื้นที่สีแดงที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอณขณะนี้
ดังนั้นประชาชนในบริเวณดังกล่าวต้องติดตาม
พยากรรวมไปถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
และนี่คือภัยทั้งหมดที่เรานำมาจับตากันในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ